ในช่วงนี้ก่อนที่จะไปกินอะไรหวานทานอะไรที่มันแซ่บกันก่อนดีกว่า
กินของแซ่บจะได้ตบท้ายด้วยของหวาน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นพาไปกินส้มตำ
ส้มตำที่จังหวัดชัยนาธ
โอ้โหร้านนี้ลูกค้าเพียบเลยอร่อยแถมถูกเห็นไหม
ตำหอยตำปลาร้าตำปูไทยปูมีหมด

นี่แหละครับของถูกของดีมีอยู่จริงที่อำเภอเมืองชัยนาธิ
ร้านส้มตำที่ขายถูกที่สุดบนโลกใบนี้เขาว่าอย่างนั้น
ครกละสิบบาทถูกจริง
ที่สำคัญเมนูเนี่ยเลือกสรรกันเลย
ตามที่น้องใบตองอ่านบนเมนูที่ได้เห็นก็มี

พูดเร็วไปพูดเร็วไปเหรอเร็วไปโอเคโอเคลิ้นรัวนิดหน่อยตำไทยปูตำไทยหอยตำไทยปลาร้าตำแตง
ตามราคาคือถ้าหากว่าเป็นตำถั่วตำมะม่วงตำซั่วก็จะแพงอีกนิดเดียว
บาท ถูกอยู่นะไก่ ย่างก็ไม้ละห้าบาท ใครจะไปเชื่อครับถูกมากอะ อืม อื ม
ไก่ย่างไม้ละห้าบาทเท่านั้นเองหายากมาก
ไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยก็คือนางเรไรศรีโสดอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าของร้านส้มตำเปิดเผยว่าสมัยก่อนทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ตอนนี้เนี่ยก็กลับมาที่บ้านเกิดก็ขายส้มตำมาก่อนแล้วแต่
แล้วก็ทีนี้มาขายในราคาที่มันถูกลง
เพราะว่าอยู่ที่บ้านเกิดตัวเองที่จังหวัดชายนาฏเนี่ย
วัตถุดิบมันถูกไงก็ขายราคาอยู่ที่จานละสิบบาท
แล้วก็ที่สำคัญนะครับแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านที่เขาพร้อมอยากจะทำอาชีพเนี่ย
มาขายร่วมด้วยกับเธอก็คือใครที่อยากจะขายพวกยำน้ำตกอะไรพวกนี้
ก็มาขายได้อยู่ข้างกันราคาจานละประมาณยี่สิบห้าบาท
เขาบอกว่าที่มันขายถูกเพราะว่าต้นทุนอย่างที่บอกมันถูกกว่าตอนที่อยู่ที่กรุงเทพนั่นเอง
กล้วยปิ้งด้วยไข่ปิ้งข้าวเหนียวปิ้งน่ากินทั้งนั้น
ให้เลือกสรรกันนะครับแล้วก็วันหนึ่งขายได้เยอะไหม
บอกเลยเกลี้ยงครับมีมะละกอเท่าไหร่เอามาก็หมด

ใช่แล้วครับเขาบอกว่าเอามะละกอมาวันละสิบกิโลกรัม
โอ้โหหมดแล้วต้นมะละกอแถวนั้นไม่มีลูกมะละกอหมดแล้ว

จริงแล้วก็ขายดีขายราคาถูกได้
เพราะวัตถุดิบเนี่ยมันสามารถหาง่ายไง
ปลูกเองได้อย่างมะละกอเนี่ยบางที่เขาก็ปลูกกันเอง
ก็เลยแบบลดต้นทุนได้พอสมควรนะคะ